ไปกันเลยนะครับเมื่อวานจำได้ไหมครับ

รถปอสายสี่สิบอะ โอ้สายนั้น
ที่เกือบชนคุณป้าตรงทางม้าลายอะฮะ

โอ้โห กรมการขนส่งทางบก ค่ะ

เกือบจะชนทั้งคนเกือบจะชนทั้งมอเตอร์ไซค
เหตุเกิดที่สี่แยกบ้านแขกเขตบางประกอบ
ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกนะครับระบุว่า
แม้มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุนะแต่พฤติกรรมอันตรายครับ
ถือว่ามีความผิดตามพรบการขนส่งทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ฐานขับรถประมาทหวาดเสียวจนอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่น
สั่งลงโทษคนขับด้วยการปรับเงิน สามพัน บาท
ตัดคะแนนความประพฤติผู้ขับรถสามสิบคะแนนเยอะนะสามสิบคะแนนเนี่ยนะครับ
และบันทึกประวัติการกระทำความผิดของผู้ขับรถ
และส่งเข้ารับการอบรมการขับรถอย่างมีจิตสำนึกความปลอดภัยสามชั่วโมง
เพื่อไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้อีกครับ
คนขับรถปอคือนายพดลชัยนะฮะเข้าชี้แจงกับกรมการขนส่งทางบก
บอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาขับรถเกือบจะชนคนจริงแหละแต่เขาไม่มีเจตนาหรอกนะ
คือมีมอเตอร์ไซค์ขี่ขวางหน้ารถอยู่กลัวจะชนไงเลยต้องหักหลบ
ก็สอดคล้องกับกระเป๋ารถนะครับที่ยืนยันให้ด้วยว่าคนขับเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจจริง
จังหวะนั้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่คล่อมเลนมาแล้วคนขับตกใจฮะก็เลยหักหลบ
จนเกือบจะชนคุณป้าครับ ป้ามอไซค์นะคะเขาขี่ขี่คล่อมคล่อมเลนมา
ก็ ป้านะแก
ตั้งท่าจะข้ามอยู่แล้วลุงเขาเบรกเขาเหวี่ยงรถออกเขาเขาไม่ได้ตั้งใจแกตกใจ ค่ะ นี่แหละค่ะทางกรมการขนส่งทางบกก็ทำโทษไปแล้ว